เริ่มกันที่อีกหนึ่งการแข่งขันนะครับที่ทางไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดส่งท้ายปลายปีแบบนี้

ที่จะจัดขึ้นครั้งแรกในทวีปเอเชียระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ที่สนามบินอุตภัวจังหวัดชนบุรี
ล่าสุดวันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ก็ไปก่อติดความเคลื่อนไหวการเตรียมการประกอบเครื่องบิน
ขณะนี้นะครับเครื่องบินทั้งสิบหกลำก็ได้มาถึงสถานที่แข่งขันแล้ว
ขั้นตอนหลังจากนี้นะครับนั่นก็คือ
เครื่องบินนั้นถูกนำไปประกอบภายในโรงเก็บเครื่องบิน

สำหรับขั้นตอนการประกอบคาดว่าบางส่วนนั้นจะเสร็จสมบูรณ์ในวันพรุ่งนี้ครับ
ขันพร้อมกันบนอากาศด้วยความเร็วกว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ถ่ายทอดสดให้ชมในวันอาทิตย์ที่สิบเก้าพฤศจิกายน
ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไปครับ